โอ้โหคือเรื่องแรกนี่ก็สะเทือนใจเลยคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมฮะ
เพราะว่ามีคุณยายท่านหนึ่งอายุมากแล้วนะแปดสิบปีใครจะไปเชื่อ
ท่านไปนอนหน้าบ้าน ลำพังเลยถามว่าทำไมท่านมาอยู่แบบนี้ อา ค่ะ
ลูกสาวท่านหายตัวไปครับ ที่ถ่ายถ่ายอยู่เนี่ยคุณผู้ชมฮะ โอ้ ค่ะ
พลเมืองดีนะผ่านมาแล้วถ่ายไว้
เนี่ยแล้วคือตรงนี้มันเป็นรูของช่องกำแพงใช่ไหม ใช่ฮะ
เนี่ยคุณยายอยู่ตรงเนี้ย ท่านไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำ โอ้โฮ

นี่คือหน้าบ้านพักคนงานที่ตำบลขาวนิเวศอำเภอเมืองระนองครับ
เคลื่อนไหวตัวเองช่วยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยครับ
ทีมข่าวเราเห็นคลิปที่น่าสะเทือนใจนี้แล้วก็รีบไปเลยครับ
ไปเจอกับรองสารวัตรปราบปรามสภ.เมืองระนองร้อยตำรวจเอกเจเรอัชรานุพงศ์

นี่เข้าไปให้การช่วยเหลือคุณยายเลย
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านพักคนงานอยู่ติดติดติดกันสิบหลัง
มีรั้วรอบขอบชิดมีประตูเหล็กบานเลื่อนที่เปิดแง้มอยู่คุณผู้ชม
ตอนตะโกนเรียกเนี่ยไม่มีใครตอบนะครับไม่มีใครตอบรับเลย
แล้วก็ไปเจอคุณยายอายุน่าจะสักแปดสิบปีเศษ
ใส่เสื้อคอกระเช้าท่อนล่างท่านไม่ได้ใส่อะไรนะฮะ
นอนอยู่หน้าห้องพักหลังแรก ในห้องไม่ได้เปิดไฟด้วยครับ
ตึ๊บเลยเข้าไปดูในห้องเนี่ยมีแกงที่มันบูดแล้วอะ
คุณผู้ชมไม่รู้วางไว้นานแค่ไหนนะค่ะวางอยู่บนกรงสุนัข
ที่ขังสุนัขไว้ในกรงด้วยครับนี่ตอนเข้าไปถึงเนี่ยมีสุนัขอยู่ในกรงอยู่
แล้วก็แกงบูดๆแล้วก็มีกล่องใส่น้ำใส่อาหารสุนัขที่วางไว้ครับ
แต่มันเป็นที่ใส่อาหารแบบเปล่าเลยนะไม่มีอะไรเลย ค่ะ
ตำรวจเอาผ้านวมสีขาวในห้องเนี่ยมาห่มให้คุณยายก่อน
ยังมีสติครับคุณผู้ชมแต่ร่างกายท่านอ่อนแรง
ลุกนั่งเองไม่ได้ต้องช่วยช่วยพยุงขึ้นมา คุณยายก็คุยกับตำรวจ
ซึ่งก็ตรงกับซองยาบำรุงที่เจอบนตู้เย็นในห้องด้วย
คุณยายท่านบอกท่านถูกทิ้งไว้สองวันแล้ว
ไม่ได้กินอะไรเลย โอ้ตำรวจรีบประสานกู้ชีพเข้ามารับตัวคุณยายไปเลยครับ โอ้ย
ต้องไปถามซะหน่อย ถามคนแถวนั้นชาวบ้านเนี่ยว่ายังไงบ้าง
เล่าให้ฟังว่ายายอยู่กับลูกสาวนะซึ่งเป็นลูกจ้างพักรวมอยู่กับคนอื่น
ในบ้านคนงานนี่แหละของนายจ้างปกติคุณยายก็จะมีลูกสาวดูแล
เพราะยายเองเดินไม่ได้ครับต้องใช้วิธีการเหมือนไถตัวไปกับพื้น
ช่วงบ่ายมีคนมาเห็นคุณยายนอนนิ่งอยู่หน้าห้องจนตกดึกสิบชั่วโมง
เห็นอยู่อย่างนั้นชาวบ้านไม่มีใครกล้าไปช่วยเพราะ ว่ามันก็เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะนะ ค่ะ
และยังมีลูกจ้างแรงงานต่างด้าวเข้าออกอยู่เรื่อยแต่ก็ไม่เห็นมีใครไปช่วยคุณยาย
คนที่เป็นชาวบ้านเนี่ยเขาก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเหมือนกัน
คุณผู้ชมกลัวว่าคุณยายจะเสียชีวิตเอานะถ้าปล่อยไว้แบบนี้
เลยไปแจ้งนักข่าวให้มาช่วยเหลือครับแล้วก็นำผ้าถุงมาใส่ให้กับคุณยาย
เจ้าหน้าที่กู้ชีพโรงพยาบาลระนองกับรถพยาบาลมาถึงปุ๊บ

แล้วก็นำตัวคุณยายส่งรักษาที่โรงพยาบาลระนองทันที
ช่วงเช้าเนี่ยตำรวจเดี๋ยวจะเดินทางไปเจอกับนายจ้าง

ลูกสาวคุณยายไม่รู้หายไปไหนครับ
ค่ะ โอ้โหคุณยายก็เลยมาโดนทิ้งไว้ลำพังแบบนี้ฮะ
โอ้โหนี่ยังน้อยยังดีนะที่มีคนเห็น

เพราะว่าคุณยายก็อายุแปดสิบกว่าแล้วเนาะ